กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าในการจัดตั้งคณะรัฐบาล
ของรัฐบาลประยุทธ์สองกันหน่อยนะคะ
การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีคือเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะคะ
ว่าเราจะได้เห็นชมหน้าคณะรัฐมนตรีไม่เกินกลางเดือนหน้าก็คือกรกฎาคม
นั่นแปลว่ากลางเดือนกรกฎาคมจะมีการถวายสัตว์ปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
และจะสามารถเดินหน้าแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้ทันทีเลยนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ไปถามว่า
สรุปแล้วโผล่คอรมอลลงตัวแล้วใช่ไหม
ท่านยอมรับเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจคุณสมบัติแล้ว
มีบางคนหลุดโผล่ตามรายงานข่าวหลุดโผล่คือสามคน
ท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบประวัติอย่างเป็นทางการ
สุดท้ายบุคคลเหล่านั้นก็จะถูกเรียกมาเซ็นลงนามรับรองในเอกสาร
เพื่อเตรียมตัวเข้าทำงานเป็นคณะรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์สองค่ะ

ในการประชุมของคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลก็จะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้
คือ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีต้องจับตาเลยนะคะที่สุดแล้วเนี่ย
สารรัฐธรรมนูลจะมีมติรับหรือไม่รับคำร้อง
กรณีที่ประธานสภาพผู้แทนราษฎรยื่นขอให้พิจารณาว่า
สสฝากฝั่งรัฐบาลที่ถือครองหุ้นสื่อเข้าข่าย
อาจจะทำให้ขาดคุณสมบัติดำรงตำแหน่งสอสอหรือไม่
ถ้าเกิดว่ารับคำร้องแล้วแล้วจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอเลยหรือเปล่า

อกจากนี้มีประเด็นเพิ่มเติมที่สารต้องพิจารณาร่วมด้วยในวันนี้
ก็คือกรณีคำร้องที่นายทศพลเพ็งส้ม
หัวหน้าทีมต่อสู้คดีหุ้นสื่อของ ยี่สิบเจ็ด สสจากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
ยื่นขอให้สารจำหน่ายคดีดังกล่าวออกจากสารระบบ
เนื่องจากว่าเรื่องนี้อนาคตใหม่เขามีการยื่นเรื่องเป็นหนังสือ
ไปให้ต่อประธานสภาก็คือคุณชวนหลีกภัย
ไม่ได้ทำเป็นคำร้องซึ่งคุณทศพลบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ย
มันไม่ถูกต้องตามวิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
เดี๋ยวรอดูนะคะบ่ายนี้ว่าที่สุดแล้วสารรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องหรือเปล่า